ไปงานไหนงานไหนเจอสี่หนุ่มห้าหนุ่มเนี่ยตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจอหน้าเจอตาพร้อมกันคราวนี้ก็เลยต้องขออัปเดตกันสักหน่อยว่าเพลงใหม่จะได้ฟังกันเมื่อไหร่ส่วนสงกรานต์

คิดว่าปีหน้า ให้คำสัญญากับสมอลรุมไปแล้วว่า
มีเพลงใหม่อัลบั้มใหม่ครับผม
เริ่มมีการ พูดถึงแผนว่าเพลงนี้

ไหลไปต่อไปบุรีรัมย์ไปพัทยา

ก็สำหรับใครที่รอบเบิ้งแทททูคัลเลอร์อยู่ขอนแก่นนะครับ

ไม่ได้กลับบ้านเอาพ่อแม่มาอยู่ที่บ้านเราแทน

สงการหลังจากสงการก็มีวันไหลครับผม

ก็ไหล ต่อ ก็ได้หลังจากวันไหลก็น่าจะได้พักหน่อยนึง อ่าหลัง

นึกว่างานไหลจะได้ไหลไปเรื่อย

ใช่ถือว่าช่วงเทศกาลเป็นช่วงโกยเงินของศิลปินอยู่เหมือนกันนะคะ